มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่ได้เกริ่นเอาไว้ก่อนปิดเบรกนะคะ
หมอผีชาวเมียนมาค่ะก็ไล่ผีให้กับลูกค้า
ก็ปรากฏว่าเอาไม้ที่เขาเรียกว่าหวายพระเนี่ยค่ะ
เคี่ยนเคี่ยนจนกระทั่งคนที่มารับการรักษาเนี่ยเสียชีวิตค่ะ
หมอผีทั้งคนที่มารักษาเป็นชาวเมียนมาทั้งคู่ค่ะ
แล้วที่เราได้ยินเสียงอยู่นี่ก็คือเสียงของนางมาเนนวยนะคะ
ก็มาทำพิธีถอดของล้างคุณสัยไล่ผีค่ะ
หมอผีก็คือนายทูลไซนะคะไม่มีนามสกุลนะคะ
ก็เป็นชาวเมียนมาทั้งคู่กำลังเอาไม้หวายเนี่ยเคี่ยนเคี่ยน

เขาบอกว่าเป็นการรักษาตามความเชื่อนะคะ
แต่ว่าคนที่มารักษาก็ร้องด้วยความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน
แล้วสุดท้ายเสียชีวิตค่ะคุณผู้ชมเนี่ย
มีคนถ่ายคลิปนี้เอาไว้แล้วก็คือคลิปนี้ก็หลุดออกมา

ช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ตำรวจนะคะกับแพทย์เนี่ยไปตรวจสอบศพของนางมาเนนวยนะคะ
ญาติเองก็เตรียมประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
ซึ่งเบื้องต้นจากการตรวจสอบก็พบว่า
นางมาเนนวยเนี่ยมีรอยเขียวช้ำห้อเลือดทั่วร่างกายเลยค่ะ
ตรงแขนกับมือเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะ
ก็ส่งไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้ทีมข่าวก็ไปคุยกับภรรยาของหมอผีค่ะ
เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าหมอผีเนี่ยรักษาคนถูกผีเข้ามาแล้วกว่า สามสิบ ปีนะคะ
รักษามาแล้วกว่า สามสิบ ปีแล้วอยู่ที่นี่มากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
คนเมียนมาก็เชื่อถือกันนะคะ
นางมาเนนวยมารักษาสามวันตั้งแต่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก
หมอก็ตีด้วยหวายนี่แหละเฉพาะช่วงทำพิธี
จนกระทั่งเขาก็สลบนอนแน่นิ่งและเสียชีวิต
ก็อ้างว่าผีทำเสียชีวิตญาติก็รออยู่ข้างนอกนี่แหละค่ะ
ทีนี้สามีของผู้เสียชีวิตก็เล่าบอกว่าที่มาที่เนี่ย
เพราะว่าภรรยาป่วยหนักไปรักษาที่คลินิกก็ไม่หาย
เขยก็เลยแนะนำให้มาหาหมอผีเพราะเคยมาแล้วหาย
ก็รักษากันสามวันจนเสียชีวิตคามือนะคะ
ตนเองมองว่าทำรุนแรงเกินไปอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับภรรยา
เพราะว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยก็พาภรรยาไปโรงพยาบาลแต่หมอ
จะพาไปโรงพยาบาลแต่หมอบอกว่าไม่ต้องไป
คนเสียชีวิตแล้วไปก็ทำอะไรไม่ได้
เขาก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านก็มีการประสานรถกู้ภัยมารับศพไปวัด
โดยที่ไม่ได้มีการตรวจสอบบ้านหมอผีแล้วก็ไม่ได้มีการเอาผิดเลย
เขาก็อยากเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับภรรยาค่ะ
ไม่ไปหาหมอแบบแผนปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนก็ยังไม่ค่อยอ่า มันเหมือนกับว่าอาการของเขาก็ไม่ค่อยสบายอยู่เป็นบ่อยๆอยู่เป็นบ่อยๆอยู่ แต่นี่หลังมาที่ว่าเป็นมาเนี่ยที่ว่าสามวันที่นั่นมันเป็นมันหนักขึ้นก่อนสามวันมันเป็นหนักขึ้นเลยก็เขาจะพาไปหาหมออ่าแต่ทางนี้เขาบอกว่าอย่างนั้นอะอ่าตอนนี้จะพาไปหาหมอ
เราให้คุณผู้ชมดูภาพข้างที่เป็นภาพของผู้เสียชีวิต

ภาพศพนะคะก็จะเห็นรอยเขี้ยนเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะคะทั้งแขนทั้งขา
แล้วเสียงร้องของเธอตอนที่ถูกหวายตีเนี่ยก็
อย่างที่เห็นนะคะมันก็เป็นเสียงร้องของความทุกข์ทรมาน
ล่าสุดเนี่ยตำรวจนำตัวหมอผีคนนี้นะคะมาสอบสวน
ก็รับสารภาพบอกเป็นคนเอาหวายพระที่เขาเรียกว่าหวายพระเนี่ย
ตีตามร่างกายของผู้เสียชีวิตจริงเป็นการไล่ผี
ตีกี่ครั้งก็ไม่รู้เพราะตัวเองก็ไม่ได้นับ
แล้วที่ผ่านมาก็รักษาหายทุกคนนะคะหวายหวายที่เขาเรียกว่าหวายพระเนี่ยความยาวเมตรครึ่งค่ะ
ตีไปตามร่างของผู้ที่มารับการรักษา
แต่ว่าหลังจากที่นางมาเนนวยเสียชีวิต
ก็เผาทำลายหวายพระอันนี้ไปแล้วค่ะ
ตีตีเข้าไป
หวายยาวเยอะไหม ให้ให้ให้ให้ไหว้พระไม่ไม่ไหว้ครับ ไหว้พระอ๋อตีตีรักษา
คนกี่คนแล้วเนี่ยหายบ้างเปล่า โอ้หายทุกคนแล้ว หายทุกคนมีคน
ไม่หายตายที่ไหนตายที่บ้านหรือตายที่สำนัก

หมอผีคนนี้ก็ถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น